ผมว่าน่าจะได้ดูข่าวนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่กลางวันแล้ว
แต่งครึ่งท่อนเหมือนข้าราชการ
ไปดื่มเหล้าแล้วประหลัดอำเภอเข้ามาตรวจร้านพอดี
โอ้โหถ้าเป็นภาษาที่เขาภาษาบ้านบอกด่าเช็ดเม็ดเลย

แต่งครึ่งท่อนแต่งครึ่งท่อนมาใช้เนี่ยอย่างเงี้ย ครึ่งท่อนไปกูมีอะไรเลย พูดจาให้เพราะหน่อยนะ พูดจาให้เพราะหน่อยครับ อันนี้ครับประหลัดนะ ผมพูดความจริง

โอ้โห เออนี่ฮะ

ดูไปนะดูท่านไปแล้วเดี๋ยวจบยังไงทายเอาไว้

คือมีการเถียงกับประหลัดอำเภอ
กับพี่ผู้ชายคนนี้ตอนแรกแต่งครึ่งท่อน
สงสัยเป็นข้าราชการหรือเปล่า
ทุ่มเมื่อวานประหลัดอำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรีท่านก็ไปตรวจสถานประกอบการร้านค้า
ก็ไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับ
ว่าปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดหรือเปล่า
ก็มีลูกค้าท่านนี้ดื่มอยู่
ดื่มเมาแหละดูออกด่ากราดเลยนะครับ
ประหลัดอำเภอก็มาคุยทำความเข้าใจ
บอกผมมาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้รังแก่ประชาชนนะฮะ
แล้วก็ขอให้พี่ผู้ชายเนี่ยแสดงบัตรประจำตัวหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนนี้บอกก็เป็นข้าราชการเหมือนกัน
นี่นี่มันเป็นข้าราชการเหมือนกัน
แล้วคราวนี้โอ้โหปล่อยเสียงไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปที่สพบางใหญ่
แจ้งข้อกล่าวหาไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน
ต่อเจ้าพนักงานดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขอต่อสู้ในชั้นศาลใช้เงินสดสองหมื่นประกันตัวกลับบ้านไป
นายบุญยฤทธิกรยานมิตรนะครับประหลัดกระทรวงพาณิชย์
นายภัยศาลเมืองจันทร์คนที่ตกเป็นข่าวเนี่ย
ไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับคุณผู้ชมฮะ

สังกัดกรมการค้าต่างประเทศ

ดื่มสุราแล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ต้นสังกัดก็ว่ากล่าวตักเตือน

เพื่อดำเนินการทางวินัยต่อไป

ถูกต้องนะครั บ จริงเหรอโอ้โห

นายภัยศาลนำกระเช้ามาขอโทษ
นายสมพลสุระสัจจะ
ประหลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง

กระทั่งนะเจ้าหน้าที่มาตรวจที่ร้าน

อากาศคลายล็อกแล้วผมก็เลยดื่มเต็มที่ไปหน่อยครับ
ข้าวสามอย่างแล้วก็ขึ้นร้องเพลง ไม่ไม่ไม่ไม่คิดจะมาเจอเจ้าหน้าที่ ก็เลยไม่คิดว่าจะมาเจอ เมื่อคืนอาจจะด้วย มึนเมาแล้วด้วย ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ครับกล่าวขอโทษครับ ก็ไม่อยากให้มันเกิด ไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับแต่เกิดไปแล้วก็ต้องรับ เราจะไม่ดื่มแล้ว เห็นบอกรับปากหลังจากนี้ ผมว่าหลายคนก็ทายถูกว่าจะจบยังไง